คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะเหตุการณ์
อายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะคะถูกคนร้ายก่อเหตุคาดว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุโอ้โหโหดมากนะ
จ้วงแทงสิบห้าแผล แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ของเขาไปด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นใต้ทางด่วนแล้วมันค่อนข้างมืดไงตอนกลางคืนอะ
มันมองไม่ค่อยเห็นอันนี้คือใต้ทางด่วนอุดรรัฐยา
แถวดอนเมืองนะคะจะใกล้ใกล้กับศรีเปี่ยมสุขรีสอร์ท

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิตได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตที่หน้าศรีเปี่ยมสุขรีสอร์ท
ใต้ทางด่วนอุดรรัฐยาซอยบ้านพักคนชราอำเภอเมืองปฐุมธานี
ตำรวจก็ไปที่เกิดเหตุนะคะพาแพทย์ไปด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยก็ไปด้วยอย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชมตรงเนี้ย
ค่อนข้างจะเปลี่ยวเป็นทุ่งย่าเปลี่ยวแล้วก็ค่อนข้างแบบย่ารกนะคะ
คนไปมุงดูกันเยอะเลยค่ะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนพดลอมรสุขสรรค์
หน่องอายุห้าสิบสี่ปี อยู่ในสภาพนอนหงายใส่กางเกงยีน
ใส่เสื้อลายสก๊อตแล้วก็ใส่เสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
คิวสองสะพานลอยวัดดอนเมืองเบอร์สาม
ตามตัวเนี่ยโอ้โหถูกแทงหลายจุดเลยนะคะคุณผู้ชม
ถูกแทงเข้าที่หน้าอกเนี่ยสามแผลชายโครงซ้ายหนึ่งแผล
ชายโครงขวาหนึ่งแผลหลังอีกแปดแผลเหนืออวัยวะเพศอีกหนึ่งแผล
คือแทงกระหน่ำเลยอะค่ะส่วนรถจักรยานยนต์
กไก่ชชิงหนึ่งสามหนึ่งห้ากรุงเทพก็หายไปด้วย
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานนะคะส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เหตุการณ์นี้เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปค่ะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินไปที่จุดเกิดเหตุเลย
พอไปถึงขณะไปกลางวันนะคุณพลอยสจีบอกว่ามันค่อนข้างเปลี่ยวนะตรงเนี้ย แล้วหญ้าขึ้นรกเลยอะค่ะ เส้นทางกว่าจะเข้ามาถึงจุดที่เกิดเหตุได้มันเปลี่ยวมากนักข่าวเราไป ครับ
ยังบอกโอ้โหแอบน่ากลัวยิ่งกลางคืนเนี่ยไฟไม่ค่อยมีแล้วเป็นทางตันด้วยนะคะตรงเนี้ยเป็นทางตันติดแม่น้ำทะลุออกซอยอื่นไม่ได้
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับพยานผู้เห็นเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุค่ะ
มีคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาเห็นแบบชัดเต็มตา
ภาพยังติดตาอยู่จนวันนี้เลย
เขาบอกว่าคืนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเหมือนคนมีเรื่องกัน
เขาก็เลยมองลอดช่องบานเกร็ดออกไปดู

คนนึงใส่เสื้อสีดำแขนสั้น
อีกคนใส่เสื้อคลุมสีดำแขนยาว
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างมา

จากนั้นค่ะ ผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงกลางนะ ลงมาปัสสาวะ
แล้วคนที่ซ้อนท้ายล็อกคอนายนพดล

แล้วกระชากลงจากรถ
ตอนนั้นเนี่ยนายนพดลพยายามขัดขืนนะคะ

อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยสิบห้าแผล
นายนพดลพยายามร้องขอชีวิตค่ะ

อย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลย

้วงแทงกระหน่ำแบบไม่ยั้งมือ
แล้วก็ลากเข้าพงหญ้าไปแบบนี้

พอก่อเหตุเสร็จคนร้ายทั้งสองคน
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายนี่แหละ

ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
คือตอนแรกเนี่ยได้ยินเสียงเออะโวยวาย

ทำร้ายกันไม่ได้จะคิดว่าเป็นการฆ่า

หลังจากคนร้ายจ้วงแทงจนผู้ตายเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์คนนี้เขาก็ตะโกนไปนะว่าเฮ้ยเฮ้ย
คนร้ายก็ตกใจก็เอาแค่รถจักรยานยนต์ไป
แล้วก็เลยไปบอกแม่ที่อยู่ในบ้าน

เราไปคุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์มาด้วยนะคะ

เห็นก็เห็นสไตล์แบบเออมันทางแบบกองย่า
มันรกอะไรอย่างนี้

เห็นเขาไปสุดท้ายไปที่เมื่อกี้

แล้วก็เห็นคนกลางลงมาฉี่ลงมาฉี่
ก็เห็นคนข้างหลังสุดน่ะคนที่สาม
กระชากลุงลงแล้วก็ล้มฝั่งนี้
ลงฝั่งนี้เสร็จแล้วก็คุยกันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน

ก็เห็นก็ลุงเขาก็ขยับตัวแบบจะวิ่ง
จะหนีอะไรอย่างเงี้ยหนีไม่ทันเขากระชาก
แทงรอบรอบสองรอบไม่รู้เหมือนกัน
เข้ามาเดินแล้วก็ลุงเขาหนีหนีมาก็
รั่วแบบไม่ยั้งเลย
น่าจะประมาณสิบกว่าจุด

แทงแทงแต่ไม่รู้ว่าลุงจะสะบัดตัวไปโดนข้างหน้าด้วยหรือเปล่า
พอเขาแทงเสร็จเขาไปไหนต่อ เขาก็กลับทางเดิมเลย ใช่ค่ะเขาไม่ทันเอาทรัพย์สินอะไรเลย พอดีน้องตะ เอามอไซค์ไปกลับ
ตะโกนก่อนว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย สองครั้งใช่ ตะโกนว่าเฮ้ยเฮ้ยสองครั้ง แล้วก็คนนั้นก็เลี้ยวอ๋อหนูเป็นคนตะโกน อืมตะโกนว่าอะไรบ้าง อืม
แค่ได้ยินว่าผมยอมแล้วลุงเขาบอกใช่สองครั้ง
ใช่ ผมยอมแล้วใช่ตอนที่แบบแทงไม่ยั้งเลย
ใช่ เออผมยอมแล้วผมยอมแล้ว ลุงเขาบอกว่าอะไร
ใช่ ไม่หยุดแทงต่อเลย แต่ก็ไม่หยุด
แล้วก็น้องตะโกนเห็นลุงเขาบอกว่าผมยอมแล้ว

เห็นคนถูกปล้นฆ่ากันต่อหน้าต่อตาเลย

ตะโกนไปเฮ้ยมันก็เลยไม่ได้อะไรไป
เมื่อสักครู่นี้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญด้วยนะ
ก็คือพยานบอกเลยว่าคือเห็นภาพแบบยังติดตาอยู่เลย
คือจะไปช่วยก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ทันได้แต่ตะโกนไงจังหวะมันเร็วมาก
ก็ทีแรกคิดว่าวัยรุ่นมาทะเลาะกันใช่ไหม
ก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นคนร้ายที่มันลวงวินจักรยานยนต์รับจ้างให้มาส่งในที่เปลี่ยว
แล้วก็จี้ชิงทรัพย์แต่ว่าเอากันถึงตายเลยฆ่าถึงตายเลย
ทั้งที่เขายอมแล้วอะใช่ไหมแต่นี่ได้ไปแต่รถจักรยานยนต์นะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาตะโกนเฮ้ยซะก่อนมันก็เลยไม่ได้เอาทรัพย์สินไป
วันนี้ทีมข่าวของเรานะครับยังได้พูดคุยกับญาติของนายนพดลผู้ตายนะฮะ
ที่เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ นายวงศธรอมรสุขสรรค์ลูกชายคนเล็ก
บอกว่ารู้สึกเสียใจมากไม่คิดว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้กับครอบครัว
ก่อนหน้าที่พ่อจะเสียชีวิต ยังได้เข้ามาหาที่บ้านเพื่อซื้อกับข้าวมาให้ตามปกติ
จากนั้นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเพื่อนของพ่อก็มาบอกว่าพ่อตายแล้ว
ปกติทุกเช้าพ่อจะคอยซื้อกับข้าวมาให้ไปรับไปส่งดูแลตลอด
หลังจากนี้เขาก็ไม่มีพ่อแล้ว ก็ตั้งใจว่าจะตั้งใจเรียนตามที่พ่อเคยบอกไว้
และอยากฝากถามคนร้ายว่าทำไมต้องมาทำแบบนี้กับครอบครัวของเขาด้วย
หลานสาวของนายนพดลบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะจากสภาพศพคิดว่าน้าชายคงจะเจ็บปวดมากคงสู้จนสุดชีวิตแล้ว
ขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
เตรียมตื่นเช้าๆเดี๋ยวพ่อมาหา ครับแกก็พูดแค่นี้แกก็ออกไปเลยครับเสียใจครับ ก็ไม่รู้จะเร็วอะไรขนาดนี้ก็ เพิ่งมาอยู่แกได้ปีเดียวเอง อ๋อหนูเพิ่งกลับมาอยู่กับแก อยู่กับป้า เพราะอยู่ต่างจังหวัดอะครับหนูจะบอกว่าจะ
ครับก็อยากจะบอกว่าถ้าโดนแทงมั่งรู้สึกจะเจ็บไหม อยากถ้าโดนไปอย่างเงี้ยรู้สึกจะเป็นยังไงมั่ง เจ็บมากไหม ก็อยากจะฝากบอกนะครับทำแบบนี้ทำไมอย่างเงี้ย
อยากจะบอกกับน้าว่า หนูจำคำสั่งสอนของน้าได้เสมอนะน้าที่น้าบอกอะ แต่ว่าหนูจะดูแลตังให้ดีที่สุดนะ
ถ้าคุณจะเอาทรัพย์สินไปอย่างเดียวคุณก็เอาไปแต่ทำไมคุณต้องนำน้าให้ถึงตายขนาดนี้ค่ะเขาไม่สู้อยู่แล้วอะ

ที่อ่านอ่านข่าวเมื่อเช้าเห็นเขาบอกว่าน้าร้องขอชีวิตว่าอย่าทำผมเลยผมยอมแล้ว ได้ยินคำเนี้ยมันมันมันนึกถึงว่าเฮ้ยน้ากูน้าเราอุตส่าห์
บอกว่ายอมแล้วร้องขอชีวิตทำไมคุณไม่ให้ทำไมคุณต้องแบบ แทงไม่ไม่ยั้งเลยแบบนี้ค่ะ
ยังไงหนูขอกราบคุณตำรวจนะคะ

หนูอยากให้น้าหนูไม่ตายฟรี

จากการกระทำของคนสองคนที่มันโหดเยี่ยมมาก
ไม่รู้ว่าไอ้สองคนนี้ถ้ามันได้ฟังลูกเขา

รู้นะไอ้พวกโจรพวกนี้เนี่ย
ทีนี้ถ้าไล่เรียงจากที่ลูกชายของผู้ตายบอกเนี่ย

เพื่อนวินมอเตอร์ไซค์ วินเดียวกับผู้ตายเนี่ยบอกว่า วินมอเตอร์ไซค์สะพานลอยวัดดอนเมืองเนี่ยนะบอกว่า
ผู้ตายเป็นคนสุดท้ายเลยเมื่อคืนนี้เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมวินเดียวกัน
เจอผู้ตายที่แยกไฟแดงวัดศรีกันพุทธสยาม
เห็นผู้ตายขี่รถไปแล้วมีผู้โดยสารซ้อนสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่
ตอนนั้นยังคิดในใจว่าเออเพื่อนโชคดีแล้ว
ได้ผู้โดยสารทั้งสองคน ก็จะได้เงินเยอะขึ้น ค่ะ
แต่ไม่คิดว่าไอ้สองคนนี้มันจะเป็นโจร
และเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นเพื่อน
ก็ขึ้นบินมา ไม่มีอะไรที่จะเล่าให้กันฟัง ก็ไม่คิดว่าจะมาจุดจบแบบนี้ แกไปรับคนมาจากที่ไหนนะคะ อันนี้รับ
คนจากไหนผมก็ไม่ทราบ จากที่วินก็ไม่แน่ หรือว่าไปส่งผู้โดยสารแล้วจะได้กลางทางมา นั่นแหละ อันนี้ผมยัง ไอ ไม่ ไม่แน่ใจครับก็ ไม่ แน่ใจ ลักษณะท่าทางของคนร้ายเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ เขาก็นั่งปกตินะเขาก็ปกตินั่งใส่เสื้อ คลุมสีดำ ไอเราก็มองไปเราก็ภูมิใจแล้วเห็นพวกซ้อนสอง จะได้ตังค์เพิ่ม

ตรงนั้นมันเปลี่ยวมากไหมคะคุณ

ถ้าสมัยสิบปีเนี่ยยิ่งยิ่งไม่น่าผ่านเลย
อันนี้ยังมีทางด่วนผ่านแล้วก็ไฟสว่างหน่อย

ใช่ค่ะคือพี่วินบอกว่าถ้ามีผู้โดยสารเรียกให้ไปส่งที่เปลี่ยว
บางทีก็กังวลใจก็กลัวเหมือนกันแต่ปฏิเสธก็ไม่ได้ไง
ผู้โดยสารก็ร้องเรียนอีกก็ต้องไป
เป็นหนึ่งในความเสี่ยงของทั้งแท็กซี่แล้วก็จักรยานยนต์รับจ้าง
เวลาผู้โดยสารเรียกไปแบบเนี้ยบางทีทั้งมืดทั้งเปลี่ยวดึกดึกก็ อ่า ก็ต้องไปอะ
นายสุวิทย์ขอบปีเป็นคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างเบอร์สามสิบ
อยู่วินสะพานลอยวัดดอนเมืองเพื่อนสนิทของผู้ตายนะฮะ
บอกว่านายนพดลเป็นคนดีไม่เคยทำร้ายใคร
เป็นที่รักแล้วก็เป็นที่เคารพในหมู่เพื่อนที่ขี่วินด้วยกัน
ปกติจะมาขี่วินช่วงกลางคืนจนถึงเช้า
ก็ทำงานแบบนี้มาด้วยกันกว่าสามสิบปีแล้ว
ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร
ไม่มีนะอยู่กันมาเกือบยี่สิบปีนะ
แกก็เป็นคนดีอะ น้องพวกนี้ก็นับถือกันหมดอะ
เขาเป็นผู้ใหญ่เนอะ ก็ไม่เห็นมีเรื่องส่วนตัวอะไรไม่มีนะ
เมื่อเช้าออกมาตีสี่น้องเขาบอกให้ก็ตกใจ
ใจนี่แบบนึกสงสาร ไปหมดอะทั้งลูกทั้งครอบครัวอะไรเขาเนี่ย
ขี่รถยังแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนึกแต่แกอยู่เนี่ย

ส่วนที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ
วันนี้ญาติของนายนพดลเดินทางไปที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติไปรับศพ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนานะครับ
ก็จะตั้งศพไว้ที่วัด เวรุวนารามหรือว่าวัดไผ่เขียว

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนภูทรภักดิ์หนึ่ง
ก็ลงพื้นที่ไปถามพยานไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางการหลบหนี
ตอนนี้พบกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ขณะ
ที่รถจักรยานยนต์ขี่ผ่านไปครั้งแรกค่ะ

เนี่ยเห็นเลยว่ามากันสามคนแต่มันมืดจริง
แล้วก็ไม่นานก็ขี่กลับผ่านออกมาตามเส้นทางเดิมแต่เหลือสอง
ภาพมุมนี้เข้าไป๓กลับมาเหลือ๒

ซ้อนสามมาไอ้คนซ้อนสองคนเนี่ยทำร้าย วินจอยอ เนี่ยขี่ออกมาเนี่ย
มีแค่สอง ใช่แสดงว่าทำร้ายเขาแล้วฆ่าเขาแล้ว
ก็ตำรวจบอกว่าจะเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
ครับ คือผมว่าถ้ามันเป็นจุดที่มันเสี่ยงแล้วมันอันตรายจริงเนี่ย
วินจักรยานยนต์รับจ้างหรือว่าแท็กซี่ ท่านก็ปฏิเสธเถอะ ค่ะ ใช่
มันเสี่ยงกับชีวิตนะ บางครั้งมันก็เสี่ยงจริงจริงอะนะ
ในที่ที่เรียกไปแล้วดูท่าทางแล้วโอ้โหถ้าชาวบ้านธรรมดาเขาไม่น่าเรียกไปแบบนี้
แล้วอย่างเงี้โอ้โหผู้ชายมากันตั้งสองคนซ้อนเราไปอย่างเงี้ยก็อืม